เจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกดูท่าจะไม่หันศาสักเท่าไหร่นะ
คุณค่ะเพราะว่าจะต้องควักเงินเยอะเลยทีเดียว
เขาบอกว่าหลังจากที่แยกตัวแยกวงกันออกไป

จะต้องควักตังค์จ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลง

จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังธอมหน่อยค่ะ
เราสามารถนำมาร้องได้ รวมถึงทุก ๆ เพลงนะผม cover แล้วทางค่ายไหนต้องการจะ
เรียกลิขสิทธิ์ผมก็ยินดีจ่ายถ้าจะต้องจ่ายใช่ไหมครับ
ถ้าจะต้องจ่ายก็แล้วแต่เป็นดีลว่าเอาไป
ในทางคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะเป็นครั้งคราวไป แล้วก็จะมี

จริงตอนนี้ก็ทำพยายามทำเรื่อยอยู่ครับ

ขึ้นคอนเสิร์ตยงคอนเสิร์ตใหญ่ก็ว่ากันไป

เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ

แต่ที่ที่ฉันสังเกต หน้าเขาแปลกนะยังไง
เหมือนมีอะไรที่แบบดูแบบมันหล่อขึ้นแปลก